เจ้าหน้าที่เขาบอกนี่มันเป็นปฏิหารเหมือนกัน

ที่เขารับจ้างล้อมต้นไม้เพื่อที่จะขุดเอาไปขาย
เขาไปขุดต้นกระบบต้นใหญ่มากค่ะ
แต่ขุดในช่วงที่ฝนกำลังจะตก
ขุดต้นนี้มันอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ค่ะ

ฟ้ามันผ่าลงมาค่ะแต่ไม่มีใครเสียชีวิตเลย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตโนนเปื่อยค่ะรับแจ้งเหตุชาวบ้านห้าคนถูกฟ้าผ่า
ขณะที่กำลังขุดล้อมต้นไม้กลางทุ่งนาในอำเภอกุฎชุมจังหวัดยโสธรค่ะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีทั้งหมดห้าคนก็คือคนที่รับจ้างเจ้าหน้าที่
พอไปถึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะจากการตรวจสอบพื้นที่เบื้องต้น
ต้นกระบบต้นนี้อายุน่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยปี
เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบนะความสูงประมาณสามสิบห้าเมตรค่ะ
ตอนที่ไปถึงมันเริ่มถูกล้อมแล้วก็ขุดลงไปลึกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรแล้ว
แล้วก็มีร่องรอยการถูกฟ้าผ่าค่ะสอบถามนายนรงดาวเรืองอายุสี่สิบปี
หนึ่งในคนที่ถูกฟ้าผ่านเล่าว่ามากันห้าคนครับมีอาชีพขุดล้อมต้นไม้ขาย
โดยซื้อต้นนี้ หกพันห้าร้อย ซื้อไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้มาขุด
เมื่อวานนี้จะมาขุดแล้วก็มาพร้อมกัน
ขณะนั้นค่ะนายนรงนายวิเศษนายทวินยืนอยู่บนปากหลุม
ก็คือยืนอยู่ด้านนอกนะส่วนอีกสองคนลงไปขุดอยู่ที่ราก
ชื่อว่านายรุ่งอรุณกับนางบุญมี จากนั้นไม่นานค่ะ
ได้ยินเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเขาบอกว่าช่วงนั้นไม่ได้มองไปด้านบนไง
แต่มันได้ยินเสียงมาจากบริเวณศีรษะเนี่ยนะเขาบอกเขาตกใจ
ยังไม่ทันได้รู้อะไรหรอกเปรี้ยงมาก็วิ่งต่างคนต่างวิ่งเลย
คนที่ชื่อทวินวิ่งออกไปไกลประมาณสิบเมตร
พอหันกลับไปที่ต้นไม้เห็นใบไม้มันร่วงแล้วร่วงเต็มไปหมดเลย
พร้อมทั้งเห็นนายวิเศษนอนสลบอยู่ปากหลุม
นางบุญมีนางบุญมีคือคนที่เข้าไปขุดรากนะ
กำลังตะเกียกตะกายเลยออกมาจากหลุม
หลังจากนั้นได้ยินเสียงในรุ่งอรุณเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในหลุม
ร้องขอความช่วยเหลือค่ะเนื่องจากขาของนายรุ่งอรุณอ่อนแรง
ตัวเขาเป็นคนที่วิ่งไปไกลนะคุณทวินเขาบอกว่า
ผมตั้งสติได้ช่วงนั้นรีบเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาตอนนั้นจำได้เบอร์เดียวเลยหนึ่งหกหก
นายนรงยังบอกอีกว่าตอนนั้นเนี่ยนึกว่าตายไปแล้ว
วินาทีที่ฟ้าผ่าวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลย
แล้วตอนนั้นในขณะที่วิ่งเขาบอกว่าเส้นผมเนี่ย
ตั้งชี้ฟ้าไปหมดเลยไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้มาก่อน
ทุกคนกลัวค่ะวันนั้น เหมือนไฟฟ้าสถิตด้วยนะ
ใช่ค่ะและกลางทุ่งนาแบบนี้ไม่คิดว่าจะรอดจริงนะคะ
นายอนุกูลเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตโนนเปื่อยบอกว่า
ที่เกิดเหตุต้นกระบบมันเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สุด
ตรงจุดนั้นมันอยู่กลางทุ่งนาเลยและจากการตรวจสอบ
พบว่าร่องรอยมีร่องรอยการถูกฟ้าผ่า
ส่งผลให้เปลือกไม้มันแตกและเจ้าหน้าที่เองเขาก็บอกแบบนี้เลยนะคะ
บอกตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยเจอใครรอดจากการฟ้าผ่าต้นไม้แบบนี้
นี่อาจจะเป็นปฏิหารครั้งแรกตั้งแต่ที่ทำงานมาเลย
เพราะว่าปกติแล้วนะคะเราอ่านข่าวเองใครที่เข้าไปอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่
ช่วงที่กำลังจะมีฝนตกแบบนี้พอฟ้าผ่าลงมา
กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะเข้าไปสู่คนด้วยส่วนมากแล้วนะคะจะเสียชีวิต
ต้องระมัดระวังกันนะฮะเราเตือนกันแล้วก็
เหตุฟ้าผ่ามันเกิดขึ้นบ่อยในช่วงนี้นะครับ